จริงมีอีกเรื่องหนึ่งที่คนจับตาดูอยู่เหมือนกัน พ่อส้มแม่ส้ม ได้ยินไหมเคยได้ยินวลีนี้ยังแม่ส้ม เรื่องอะไร
แล้วคุณแอฟก็โพสต์ภาพกับคุณทิมเหมือนกัน

มีน้องพี่พิมกับน้องปีใหม่อยู่ด้วย
เอ๊ะยังไงประเด็นคือแต่มันก็มีอีกหนึ่งคนด้วย
ที่มีคนตาดีเห็นเอ๊ะแต่แม่แอฟเขาไปดูคอนเสิร์ตกับพระเอกหนุ่มนนกุลด้วยนะ
มันเลยกลายเป็นว่าตกลงแม่ส้มไหมหรือยังไงหรือแบบไหน
คนก็เลยจับตาเรื่องนี้กันเยอะเหมือนกันเพราะว่าเอาพูดตรงก็เป็นคู่จิ้น
คือหลายคนก็จิ้นอยากให้คุณแอฟเป็นแม่ส้มเหมือนกันนี่ไงเห็นไหมนี่คุณแอฟลงรูป
แล้วก็เป็นแคปชั่นบอกว่าเออดีใจที่ได้เจอกันนะเมื่อวานนี้
แล้วก็ยินดีด้วยกับชัยชนะในการเลือกตั้งครั้งนี้อะไรอย่างนี้ค่ะ
คุณทิมก็เข้ามาบอกขอบคุณครับดีใจที่ได้เจอปีใหม่ด้วยอ่า
คุณนับก็บอกว่าเออดีใจที่แบบปีใหม่ก็ได้เจอพี่พิมเหมือนกัน อืม
แล้วก็มีนนกุลเข้ามาคอมเมนต์รูปนี้ด้วยนะครับ
เป็นคอมเมนต์รูปแบบอีโมจิหน้ายิ้มอะ
เออนี่นี่เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยจุอย่างนี้อะ
เมื่อคืนนี้หลังจากที่ภาพนี้ถูกโพสต์ลงไปกันอะนะคะ อย่างที่บอกว่ามีการคอมเมนต์ไป
คอมเมนต์มาด้อมส้มก็ฟินจิ้นกันไปเลย ซึ่งอย่างที่บอกว่า
คนบอกรู้อะไรนนกุลคลายความลับออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ช่วงสายค่ะรายการแชร์ข่าวสาวสตรองก็เลยยกหูต่อสาย
คุยกับคุณแอฟเลยอยากจะถามทุกประเด็น
คุณทิมนี่คือยังไงนะแล้วกับนนกุลนี่คือยังไงเหรอ
คุณแอฟก็บอกว่าเอาจริงคือไอคอนเสิร์ตที่ไปดูด้วยกันเนี่ย
เพราะว่านนกุลหาบัตรให้ก็เลยไปช่วยดูแลความเรียบร้อย
แล้วก็รู้อยู่แล้วด้วยว่าจะเจอกับคุณพิธา
แต่ด้วยกระแสที่มันแรงมากก็เลยยังไม่ได้ลงรูปในตอนนั้นเนี่ยบังเอิญ
บังเอิญส่วนเจตนาที่ลงก็เพื่อแสดงความยินดี
ส่วนความสัมพันธ์ล่าสุดเป็นยังไง

อาทิตย์ไปทำอะไรมาล่ะ
ไปเดทกับพี่ปี อ๋อไปเดทกับพี่ปีเขา
ประเด็นทีมก่อนก็คือก็ลง
เพราะว่าลงเพราะจะแสดงความยินดีด้วยแล้วก็

กับนนท์นี่คือสนิทกันอยู่แล้วค่ะก็
เพราะว่าตั้งแต่ถ่ายละครด้วยกันตั้งแต่ปีที่แล้วอะ

ก็ไม่มีอะไรไปมากกว่านั้นตามที่ทุกคนเห็นเลยค่ะ
ก็ไม่มีอะไรไปมากกว่านั้นเท่าที่ทุกคนเห็นค่ะ